คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าอีกหนึ่ง

บอกว่าเพลียใจมนุษย์ป้ามายืนจองที่จอดรถ
นะคะเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ

สรุปนะคะคุณป้าคนนี้ก็เอารถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย

นึกว่าจองให้คนอื่นหมายถึงจองให้เป็นลักษณะของรถยนต์

เนี่ยค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

เจ้าของคลิปเนี่ยเขาเล่าเขาบรรยายว่า
ตัวเองเนี่ยขับรถเลี้ยวมาระหว่างที่รถรอ รอรถคันนี้ถอยออก

นะคะ แต่คุณป้าบอกได้ไงคะ เออ

บอกว่าเจ้าของเขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่อยากมีปัญหาอะไรมาก

ก็ควรจะให้รถคันนั้นได้จอดก่อน
ไม่ใช่ว่าตัวเองมายืนจองแบบนี้นะคะ

ปรากฏว่าไม่ใช่เอารถยนต์มาจอดนะคะ
เป็นรถพ่วงข้างเอามาจอดแทนที่ช่องของรถยนต์
แล้วก็ยังมีหน้ามาบ่นด้วยถ้อยคำไม่สุภาพออกมาเรื่อย
เจ้าของคลิปบอกว่าเจอแบบนี้ช่างหน้าหงุดหงิดใจยิ่งนักค่ะ
ต้องอารมณ์อารมณ์เย็นกันหน่อย
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นตลอดอะนะคะ

คือมันจองกันไม่ได้นะคะเป็นที่สาธารณะ